นักวิทยาศาสตร์ไปพบดาวเคราะห์น้อยดวงใหม่โคจรรอบโลกนะครับ
แต่ว่าไม่มีการโคจรรอบโลกหรือว่าเป็นลักษณะของบริวารของโลกเหมือนกับดวงจันทร์ครับ
ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าดาวเคราะห์น้อยนี้โคจรรอบโลกนะครับ
ขณะเดียวกันด้วยวงโคจรของมันที่ไปในแนวทิศทางเดียวกันกับโลก
ก็ทำให้ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีลักษณะการโคจรรอบดวงอาทิตย์เช่นเดียวกันครับ
องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่านาซ่าก็ออกมาระบุนะครับว่า
ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเอ็ด เมตร
ประเมินว่าวงโคจรของมันไม่น่าจะมีโอกาสเคลื่อนเข้าไปชนกับโลกได้
เนื่องจากว่าในการโคจรรอบโลกตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมามันไม่เคยเคลื่อนเข้าใกล้โลกในระยะที่น้อยกว่า สิบสี่ ล้านกิโลเมตร
การค้นพบดาวเคราะห์น้อยที่โคจรรอบโลกดวงนี้ทำให้หลายฝ่ายกำลังตั้งคำถามกันว่า
นี่อาจเป็นดาวบริวารอีกดวงหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันกับดวงจันทร์หรือไม่
เป็นไปได้ยากมากแค่เพียงเป็นบริวารเสมือนของโลกเท่านั้นเองครับ